หลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้ตรวจสอบนะครับ
หลังจากมีหนังสือประหลัดอำเภอคลองท่อม
ออกหนังสือแจ้งผู้นำท้องถิ่นเกณฑ์ชาวบ้าน
สนับสนุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้า
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีปฏิเสธ

ไม่ทราบนะไม่มี กำนันผู้ใหญ่บ้านเกณฑ์เกณฑ์ประชาชนที่คนไปสนับสนุน เป็นไม่ได้ไม่หรอกครับจะไปเกณฑ์ได้ไงคนที่เขาจะสนับสนุนเขาก็ต้องคิดว่าเขาจะสนับสนุนเขาถึงออกมา
ถ้าเขาไม่สนับสนุนเขาก็ไม่ออกมา

จะไปเกณฑ์ได้ไหมอย่างคุณเกณฑ์ได้ไหม

ขณะที่นายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย
กล่าวนะครับว่าได้แจ้งให้ผู้ราชการจังหวัดกระบี่
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องหนังสือ

ไปร่วมสนับสนุนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า

มาแล้วว่ามีที่มาอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วก็ให้รีบรายงานให้รับทราบโดยเร็วที่สุด
ยืนยันว่าทางกระทรวงมหาทัยไม่เคยมีนโยบาย
และไม่เคยสั่งให้ทำในลักษณะนี้
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าผิดระเบียบหรือไม่

ขณะนี้คงยังไม่สามารถไปกล่าวหาว่า

โดยหนังสือดังกล่าวอ้างถึงที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่๒๙พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ว่ารัฐบาลมีนโยบายจะก่อสร้างโรงไฟฟ้า
ในพื้นที่ภาคใต้เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนไฟฟ้า
ให้กระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่
และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน
ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี

อำเภอจึงขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลหมู่บ้านละ ยี่สิบ คน
สนับสนุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้า

ในเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันพรุ่งนี้